วันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องที่อุกอักเหมือนกันนะครับ
คือตีสามที่ผ่านมา
มีวัยรุ่นสองคนไปที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตะโกนเรียกวัยรุ่นซึ่งอยู่ในบ้านนะฮะ
พอเขาออกมาปุ๊บเอาปืนสาดยิงใส่เขาจนเขาตายอยู่หน้าบ้าน

กล้องหน้ารถจับภาพเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เข้าไปปุ๊บอีกคนนึงขี่รถไปรออีกคนลงมา
แล้วก็สาดกระสุนยิงเข้าไปจนคนที่ออกมานั้นเสียชีวิตเลย
นี่มันคือในหมู่บ้านในชุมชนเลย
ซึ่งตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่แต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นเรื่องราวของการทะเลาะวิวาสระหว่างสองสถาบันหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับมีผู้ชายสองคนเราเห็นชัดเจนนะฮะ
ลูกศรสีแดงชี้ว่าผู้ก่อเหตุ
คนซ้อนท้ายลงไปเปิดประตูบ้านแล้วเหมือนมีการเรียกตะโกนคนในบ้าน
คนในบ้านเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบเอ็ดปีพอออกมาปุ๊บโดนรัวยิงไปสามนัด
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านส่วนคนก่อเหตุก็ขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาครับนะฮะอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ในหมู่บ้านเคหาครองสี่อำเภอครองหลวงที่ปฐุมธานี
ชั้นล่างเนี่ยอย่างที่เห็นมันเป็นประตูรั้วเหล็ก
ไปเจอศพนายเมธัศนการรุณวงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นนักศึกษา ปวส ปีหนึ่ง
มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิครับ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณราวนมซ้ายแขนขวาและชายโครงซ้าย
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
จากการสอบสวนแม่ของผู้ตายชื่อว่านางกัญญาเขาบอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุอันนั้นมันก็ตีสามนะฮะ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้งปั้งสามนัด

โอ้โหลูกชายนอนกลิ้งไปมาทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด
นะฮะแล้วบอกกับแม่ว่าแม่หนูโดนยิงแม่หนูโดนยิง
แล้วก็หมดสติสิ้นลมหายใจไปคุณผู้ชม
โอ้โหคิดถึงหัวใจคนเป็นแม่

จะคิดว่าจะมาเห็นภาพแบบนี้นะฮะ

แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครด้วย

ผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะมีอดีตเพื่อนซึ่งเรียนมาสมัยมัธยม
เหมือนจะไม่พอใจกันเรื่องที่ผู้ตายไปเรียนต่างสถาบัน
ค่ะ แค่นั้นนะฮะเรียนกันมามัธยมแต่พอขึ้นปวสไปเรียนคนละสถาบัน
แล้วก็มีการส่งข้อความมาท้าทายกันในเฟซบุ๊ก
ก็เลยคิดว่าเหตุที่เพื่อนโดนยิงตายข้อความนี้
น่าจะมาจากการที่ เรียนต่างสถาบันแค่นั้น
แล้วสองสถาบันก็เป็นคู่อริกันด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีความตำรวจสพครองหลวงได้เชิญเพื่อนผู้ตายไปสอบสวนแล้ว
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็เอาตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
ไปฟังเสียงของเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะฮะ ค่ะได้ยินเสียงปืนก็เดินออกมาดูว่าว่าใครมายิง
แต่ไม่คิดว่าจะยิงยิงดิงคนในหมู่บ้านก็เดินออกมาดูพอข้างบ้านเขามาตะโกนเรียกพี่ว่ามีมีมาร์คโยนยิงพี่ก็วิ่งออกมาเลยมาดูแล้วมอไซค์ก็วิ่งออกไปทางนั้นได้ยินเสียงมอไซค์ก็วิ่งออกไปเลย นี่ฮะตามที่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังเลยนะฮะเราไปถามทั้งเพื่อนผู้ตายและคนนี้คือ
เพื่อนของเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายก็อย่างที่ได้ได้ฟังเขา

เขาก็เรียกให้คนช่วยนะพอวิ่งออกไปดูเนี่ย
จังหวะนั้นเห็นแล้วเห็นรถจักรยานยนต์หนีออกไปแล้วทางปากซอย
ซึ่งคนร้ายสองคนตอนแรกที่มาเขาดับเครื่องก่อน
จอดหน้าบ้านนะฮะหวังจะก่อเหตุนี่แหละ
ยืนยันว่าผู้ตายชื่อเล่นชื่อน้องมาร์คเนี่ยนะฮะไม่ได้
เป็นเด็กเกเรเลยนะฮะหลังเกิดเหตุชาวบ้านหวาดกลัวมาก
เพราะมันอุกชะกันเหลือเกินกับการที่มาฆ่าคนในหมู่บ้านแบบนี้
เขาอยู่หน้าบ้านเขาด้วยนะฮะทีนี้บรรยากาศงานศพคุณผู้ชม
เย็นนี้จะมีพิธีการรดน้ำศพนะบรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องเองก็
ยังคงโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้กับการมาเสียลูกชายอย่างกระทันหันแบบนี้นะครับ อืม